ตอนนี้ชาวนายังคงเป็นกังวลนะครับว่าปีนี้จะมีน้ำใช้เพียงพอ
ในการทำการเกษตรหรือไม่หลังจากที่ต้องประสบภัยแรงอย่างรุนแรงนะครับ
ซึ่งทางกรมการข้าวก็พยายามที่จะบรรเทาความเดือดร้อน
ด้วยการเปิดให้ชาวนานำเมล็ดพันธุ์ข้าวเก่ามาแลกใหม่ได้ฟรีครับ
ขณะที่กรมชลประธานก็ได้คงการระบายน้ำจากเขื่อนหลักลุ่มเจ้าพระยาเอาไว้
วันละ สิบแปด ล้านลูกบาทเมตรต่อไป
แม้ว่าจะยังไม่มีน้ำไหลเข้าเขื่อนภูมิพลก็ตาม
ติดตามเรื่องนี้จากคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
คณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำ
ยังคงระบายน้ำของเขื่อนภูมิพลวันละสี่ล้านลูกบาทเมตร
แม้ว่าเขื่อนภูมิพลจะมีปริมาณน้ำใช้การได้เหลือเพียง สองร้อยยี่สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร
หรือร้อยละสองของความจุอ่างเก็บน้ำ
เพื่อคงปริมาณการระบายน้ำในสี่เขื่อนหลักของรุ่มเจ้าพระยา
ไว้ที่วันละ สิบแปด ล้านลูกบาทเมตร

สาเหตุที่เขื่อนภูมิพลไม่มีน้ำไหลเข้า
เป็นเพราะฝนในพื้นที่ของภาคเหนือน้อยกว่าปกติถึงร้อยละสี่สิบ

ก็อาจจะดึงน้ำจากเขื่อนศิริกิจเข้ามาเสริม
เพื่อคงระดับการระบายน้ำในอัตราปัจจุบันไปจนถึงเดือนกรกฎาคม
เขื่อนภูมิพลเนี่ยยังมีน้ำอยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบล้านนะครับ
ยังสามารถคงการระบายน้ำอย่างนี้ได้อยู่
แต่เราก็ให้คอยจับตาดูนะครับ
จับตาดูว่าจะประหยัดได้อย่างไรบ้าง
คือลดการระบายจากเขื่อนภูมิพลได้อย่างไรบ้าง
ถึงแม้จะต้องไปเพิ่มที่เขื่อนศิริกิติ์บ้างก็ตามนะครับ
ส่วนเขื่อนหลักอื่นในรุ่มเจ้าพระยา
เขื่อนศิริกิจมีน้ำใช้การได้ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละ สิบเอ็ด
เขื่อนแควร์น้อยบำรุงแดนมีน้ำใช้การได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละ ยี่สิบสอง
และเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์มีน้ำใช้การได้ สองร้อยสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสอง
รวม สี่ เขื่อนหลักมีน้ำใช้การได้รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละ แปด
ด้านนายอนันต์สุวรรณรัฐอธิบดีกรมการข้าวยอมรับว่า
หลายพื้นที่ยังไม่สามารถเริ่มการเพาะปลูกได้เพราะไม่มีน้ำทำนา
แต่เชื่อว่าหลังจากฝนตกได้ในระยะหนึ่งแล้วเกษตรกรจะมีน้ำทำนานตามปกติ
ซึ่งกรมการข้าวได้บรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวนาโดยจัดรถโมบายเคลื่อนที่
เพื่อตรวจสอบคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับชาวนา
เมล็ดพันธุ์เสื่อมสภาพสามารถแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ใหม่ได้ฟรี
เบื้องต้นเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิชันพันขยายไว้ที่ แปดพัน ตัน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน